กินหมูย่างไหมกิน คุณคุณเรียกใครเนี่ยฮะ
เขาเป็นเพื่อนกันเรียกกินหมูย่างแบบนี้
ทะเลาะกันทะเลาะกันถึงขั้นเอามีดฟันกันนะคุณ

จินอย่าไปจินจินอย่าจิน

โห คุณเห็นช่วงฟันไหม

จุดนี้เกิดที่ปากซอยห้าถนนโชคสมานห้าชุมชนโชคสมานเขตเขตเทศบาลนครหาดใหญ่สงขลาค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งไปเลยค่ะเป็นตำรวจสภหาดใหญ่นะคะ
ลงพื้นที่คนเจ็บนอนร้องโอดโออยู่เลยนะคะ
ชื่อว่านายสุรเพชรแสนเมืองชินอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นพ่อค้าขายหมูย่างถูกฟันด้วยมีดสปาต้า
มีดยาวต้องสองฟุตคุณคิดดูจะเจ็บขนาดไหนล่ะ
ในภาพก็คือเงื้อฟันเงื้อฟันเลย
ใช่ไม่ยั้งเลยเนี่ยนะคะคนที่ได้รับบาดเจ็บที่ชื่อว่านายสุรเชษ
เป็นพ่อค้าขายหมูย่างเนี่ย แฟนพาขึ้นรถไปโรงพยาบาลละ
ส่วนคนฟันค่ะไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นเพื่อนกันชื่อว่าในจิ้น
หลังก่อเหตุหลบหนีไปเลยค่ะเพื่อนมารับไปเลย
จากการสอบสวนทราบว่าเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะ
คือก่อนเกิดเหตุพ่อค้าหมูย่างที่ชื่อว่านายสุรเพชร
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนอีกสามคนที่หน้าปากซอย
ช่วงเวลานั้นในจิ้นซึ่งเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคน
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดีค่ะ
พ่อค้าหมูเขาก็เลยตะโกนเรียกให้มากินหมู
เอาไปไหนล่ะมากินหมูก่อนแวะกินก่อน
รู้จักกันไงก็ เลยเรียก เออเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ก็เป็นเพื่อนกัน
แต่ปรากฏว่ามือฟันในจิ้นเนี่ยด่าแม่เลยท้าต่อย
และหลังจากนั้นไม่พอค่ะไปตามพักพวกมาอีกครับ
รถเก๋งมาเคลียร์กับพ่อค้าขายหมูย่างนะคะ
แล้วก็มีเรื่องตามที่ปรากฏในคลิปเลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงนะ
เนื่องจากตามที่เห็นก็คือฝ่ายคนเจ็บ
เรียกในจิ้นกินหมูย่างเท่านั้นเอง

ก่อนน่าจะฟันคือเขาลงมาคือเขามอเตอร์ไซค์

คนที่มาใครเป็นคนฟัน

ฟัน ฟันเสร็จคนขับมอเตอร์ไซค์ไปทางไหน วิ่งไปทางไหนแต่งกายยังไง แต่งกายยังไง ค่ะ วิ่งค่ะ วิ่งเลี้ยวเข้าซอยค่ะ ใส่ชุดบอลสีน้ำเงินค่ะใน ในใน ในวิดีโอ ร่างสูง ดำๆ
เมืองต้นตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็นำคลิปนี้ไปเป็นหลักฐาน
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวในจิ้นต่อไปนะคะ
หรือเขาอาจจะมีปัญหากันมาก่อน
เราก็ไม่มั่นใจว่าอาจจะมีปัญหากันมาก่อน
การเรียกกินหมูอาจจะเป็นการจุดชนวนอะไรที่มันเป็นปัญหามาก่อนนะ
เป็นปมในใจ เป็นปมในใจอะไรแบบนี้นะฮะ